ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

เดี๋ยวนี้เป็นการแบบสัมภาษณ์เอาไมค์ออกข้างนอกได้

ของพี่เอด้วยแล้วก็ของของพี่ตัวกลับมาถ่าย

อาหมีอามีโชติ

บุษราคำ

คือก่อนหน้านี้นางก็ไป เอ่อ
เขาเรียกอะไรไปรายงานตัวตลอดเวลา
แล้วสุดท้ายก็ไปทำเรื่องทำราวอีก
เนี่ยนี่โฉมหน้าทีนี้ทำอาย

คือพันธุ์ตำรวจเอกภาสกร
ทุนทรัพย์นะครับเป็นภูมิกับอยู่ที่สพดอนหัวร่อ
พร้อมกับทางพลตรวจโทจิรวัตรจันศรีเพชรนะฮะ
เป็นรองผู้กับการสอบสวน ไปจับกลุ่มตัวนางสาว
บุษราคำเสาทองหรือหมวย อายุยี่สิบสามปีนะครับ
ตามหมายจับของศาลแขวงจังหวัดชนบุรี
สามหมายจับด้วยกันในข้อหาช่อกงทรัพย์
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็ให้การภาคเศษครับ
แล้วก็บอกให้สื่อมวลชนได้ทราบกันนะครับว่า
เดี๋ยวจะให้การในชั้นศาลเท่านั้นขอไม่พูดอะไรก็แล้วกัน
นี่นะฮะทางด้านพลตรวจโทจิรวัตรได้เปิดเผยนะครับว่า
ตามการจับกลุ่มของนางสาวบุษคำในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ก็เรียกว่าตามหมายจับของสารแขวงจังหวัดชนบุรี
สามหมายจับด้วยกันหลังมีผู้เสียหายนั้นมาแจ้งความนะครับว่า
นางสาวบุษราคำได้มาตีสนิทแล้วก็รู้จักกันทางโซเชียล
มีการติดต่อกันมาตลอด ต่อมานางสาวบุษราคำนะครับ
ได้ให้เงินกับผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยไปดาวน์รถ
หลังจากนั้นก็ตกลงไปดาวน์รถยนต์กันโดยใช้ชื่อของผู้เสียหายในการออกรถ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปรับรถยนต์หลังจากนั้นหายไปเลย
ผู้ชายก็รับเรื่องไปนะ ก็คือรับหนี้สินถูกต้องไหมล่ะเวลาไปดาว
มีทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่โดนเนี่ยนะฮะมีสพดอนหัวร่อ
มีสพเดียวมีสพแสนศุกร์ มีสพเสม็ด
นี่นะเอาโทษนะฮะ มีสภ.ดอนหัวล่อสภ.แสนสุขสภ.เสม็ด
สพเมืองชนบุรี เนี่ยนะครับ อืม คือง่ายๆว่าบุษราคำอย่างที่เราเคยรู้กันมา
ก็คือบุษราคำจะตีสนิทผ่านโซเชียล ก็จะทำไปความรู้จักไปโซเชียลนี่แหละ
มีการติดต่อกับผู้ชายมาตลอดแล้วก็ให้ผู้ชายไปดาวน์รถ
ไปดาวน์รถให้ปรากฏว่าผู้ชายก็เท่ากับผู้ชายต้องรับหนี้สิน
ปุ๊บมันก็เป็นแอปหาคู่พอผู้ชายเขาเจอเนี่ยก็ใช้หน้าจริงเลยแหละ
คุยพูดคุยกันเสร็จแล้วก็แลกไลน์กันเสร็จก็คุยกัน
ก็หลังจากนั้นเนี่ยพยายามคุยถึงเรื่องราวของความรัก
ไปหลอกล่อเขานู่นนี่นั่นต่างนานา

นางก็จะพยายามบอกว่าตัวเองน่าสงสาร
ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะ

บางคนก็บอกว่าไม่มีตังค์เนี่ยคือแบบลำบากเหลือเกิน
จะต้องแบบไปเดินทางไปทำงานทำยังไงดี

อ่าเพราะฉะนั้นน่ะที่รักช่วยหน่อยได้ไหม
เอาบัตรประชาชนของที่รักเนี่ยแหละ ไปซื้อรถหน่อย ฉันเนี่ย ฉันเนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินเองห้า ดาว อืม อืม
โอเคก็คุณเป็นคนจ่ายค่าดาวแล้วก็แค่ยืมบัตรประชาชนเขา

ทำให้ก็คือเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปจัดการทำให้
ครั้งนี้ก็โอนเงินไปจ่ายค่าดาวน์รถ
พอเสร็จปุ๊บปรากฏผู้หญิงเนี่ยไปรับรถเองนะ

ก็นี่ก็งงคือไปเลย แก้วเลย
ผู้ชายก็อ้าวหายไปเลยแล้วทำยังไงวะ
เอาบัตรกูเนี่ยไป ไปใช้ด้วย
ไปใช้ด้วยไปเป็นคนกู้
สุดท้ายแล้วผู้ชายก็ต้องมานั่งจ่ายหนี้รถแทน

มีผู้เสียหายสองรายผมมาเคยไปพูดคุยมาทีนึงแล้ว
ก็เหมือนกันก็มีการพูดคุยกันแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ก็มีการไป ตำรวจเขาก็เหมือนกับออกหมายนะ

ข่าวมันมาประมาณสักกี่เดือนที่แล้วตอนแรกเงียบไปแล้วข่าวนี้

คารมดีนางคารมดีแล้วนางก็ไม่หนีด้วยนะ
ตอนนั้นน่ะในช่วงนั้นแกก็ไม่หนีนางก็แบบว่าประมาณว่า

อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขาสงสัยกันคือ

เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าอาจจะละคนละที่อะไรอย่างเงี้แต่ว่าจะเป็นยี่ห้อนั้น

พอได้มาปุ๊บก็ส่งขายเลย
คือเหมือนกับขายเป็นรถเถื่อนรถหนีอะไรรถรถติดไฟแนนซ์อะไรก็ขายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เนี่ยอยู่ดีก็โดนจับแล้วตอนนี้

ไม่แล้วอย่างนี้เขาก็ยังใช้ชีวิตได้ของเขาอยู่ปกติอย่างนี้

ใช่นางก็แบบนางก็หลอกนางไปนางก็อะไรอย่างเงี้ย
คือเอาคือจุดมุ่งหมายคือเอาบัตรประชาชนของผู้ชายนั่นแหละ
เอาไปซื้อรถแล้วนางก็เป็นคนจ่ายเงินดาวน์
พอได้รถมาปุ๊บเอารถไปเลยแล้วก็ไปขาย
ถ้าสมมุติจริงมันก็เหมือนให้โดยเสน่หาเนอะ

ผู้ชายเนี่ยซวยเพราะตามข้อกฎหมายแล้วชื่อนั้นเป็นชื่อผู้ชาย
แต่ที่มันน่าแปลกคือบางศูนย์เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ ไปเอารถเองโดยที่ผู้ชาย
ไม่ได้ไปเอารถแล้วศูนย์เนี่ยปล่อยไปได้ยังไงมดดำตั้งแต่สมมุติว่าใช้ชื่อ
มดดำเป็นคนซื้อเนี่ยมดดำก็ต้องเป็นคนไปเอารถเพราะมดดำ

ไปเซ็นชื่อ ถูกป่ะไม่ ไม่เขาเขียนมอบอำนาจหรือเปล่าไม่เขียนด้วยก็ปล่อยไปได้

ซึ่งอย่างนี้แต่รถเมย์ไปเอารถแทนได้

หรือโชว์รูมก็อยากจะขายเพราะก็เห็นมีบัตรประชาชนแล้วก็จบ

แม้เดี๋ยวนี้มีเงินไม่ถึงแสนก็ดาวน์รถได้แล้วไหม

ซึ่งภาระการผ่อนก็ต้องเป็นของเจ้าของบัตร
ไง อืม อืม

ก็สวยพี่หนุ่มเคยเห็นตัวจริงนะเขาสวย ไม่เคยไม่เคยเห็นตัวจริง แล้วนางจะได้ เท่ากับเท่ากับนางมีความผิด
อะเพราะว่านางทำมา หลายรอบ แล้ว นั่นน่ะสิ
แรกนางยังไม่รู้สึกว่านางผิดถูกต้องไหมล่ะ

แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าก็ดูมีความรู้นะเขาบอกไปคุยในชั้นศาลไม่คุย นางก็ไม่พูดกับ
คือวันนี้นักข่าวพยายามจะสัมภาษณ์นางถ้าพี่ดูจากข่าวเนี่ย
คือนางก็ไม่พูดนางก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวไปรอฟังในชั้นศาลเอาละกันคือ

แต่บางคนเจอเจอตอนที่ไปรับไปรับรถ
มีคนหนึ่งไปรับไปรับให้

เอารถออกมาให้ผู้หญิงคนนี้ก็ขับรถไปเลย

ผู้ชายไม่ได้ไปเอาแล้วก็ไปเลย
ไลน์เนี่ยหลังจากได้ได้รับรถเสร็จแล้วปั๊บยังมีการโทรคุยต่อกันไหมครับว่ายังยังมีการติดต่อกันอีกไหม ไลน์ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการส่งไลน์ไป

ทำไมทำแบบนี้เ ออก็แบบไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยยังไงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้ผู้ชายว่าเอารถคืนมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันชื่อ เขาเขาจะได้ ก็ ก็ไม่ ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย เออสุดท้ายผู้ชายก็คือไม่เคยเจอไงก็ เอารูปผู้หญิงคนนี้ไปเจอประวัติรูปผู้หญิงส่งอืมอืม อืม อืม อืม เดี๋ยวเขาผ่อนเขาเอง
ไปนี่รูปหนูใช่ไหม อ่าถามนี่รูปหนูใช่ไหมจ้าอะไรอย่างเงี้ย บอกทำไมเหรอถามทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือ อืม
พี่พี่ไม่ถามหรอกนี่รูปหนูใช่ไหมนี่รูปมึงใช่ไหม ไม่แรกๆก็ต้องเบาๆก่อนสิคนเราไม่เวลาโดนโกงมันก็ต้องหวัง
เขาพูดกันอย่างนี้เลยว่าเอาเงินคืนมาได้แล้วคือคุยอย่างนี้
แต่ว่าผู้ชายคือซื่อก็ยังคุยอย่างนี้หนูอยู่
คือยังรักเขาอยู่นะ จริงเดี๋ยวนี้คนเรามันรักยังรักอยู่ไง
คือจะใช้รักก็คงไม่ใช่คงต้องใช้เขาหวังอยู่

นั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นไม่ใช่มือเจ็บนะนั่นน่ะ
โดนโคโคชาแนลไปแล้ว กุญแจ อ่าเดี๋ยว โคโค่ชาแนลไง
คนจะคิดว่าอ๋อหนาวหรือเปล่าไปกุมมือไว้ ไม่นะ
ต้องแล้วแหละหลายรอบแล้วอะเนาะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน อายุยี่สิบสาม แต่หน้าตาเขาน่ารักด้วยนะ หน้าตานาง
คำชื่อจริงเขาไหมคะ ไม่ได้ไม่ใช่นามแฝงเลย ใช่ใช่ชื่อบุษรา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวยบุษราคำทำมาหลายรอบแล้ว

ในโลกออนไลน์ขนาดนี้ก็คือหลังจากที่เพจเฟซบุ๊กเนี่ย
วัดคันธารามทุ่งอ้อที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่เคยโด่งดังด้วยการนำรูปปั้นตัวการ์ตูนมาประดับวัดตอนนั้นนะฮะ
ได้แชร์ภาพหุ่นรูปปั้นเน็ตไอดอลคนดังสีตังบัวทอง

เห็นไหมอย่างแรกมีอะไรตรงฝาผนังแล้ว
ฝาผนังโบสถ์ทำแล้วลบไปแล้วใช่ไหม

เหมือนจะลบหรือไม่ลบรู้สึกจะต้องลบนะ

แต่ปรากฏว่าวันนี้วัดนี้เมื่อก่อนเขาไม่มีจุดเด่นอย่างนี้
จุดเด่นของเขาโดยที่จะเอาตุ๊กตา
การ์ตูนเป็นการ์ตูนทั้งหลายที่เราโตกันมาเนี่ย
อยู่ในวัดนะฮะวัดมาประดับวัดแต่ล่าสุดเนี่ย

เน็ตไอดอลคนดังสีตังบัวทองหรือสีตังส้มหยุดเนี่ย

แล้วที่สำคัญนี่เดี๋ยวมันจะไม่เทรนด์

พบว่าหุ่นดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถด้านวัดด้านทิศเหนือ
โดยด้านข้างเนี่ยยังมีผลส้มวางในจานจำนวนอีกสี่ผล
คุณดูดีดิมันจะมีส้มอยู่สี่ผล
นั่นเนรจริงหรือเนรปลอมแองจี้
ปลอมไหมอันนั้นของจริง อันนั้นของจริงไม่ใช่รูปปั้นไม่นั่งข้างกันนึกว่าเป็นรูปปั้นใช่ไหม จริงไหม
นึกว่าเนรน้อยดูสินั่นเนรน้อยจริงใช่ไหม อันนั้นเนรจริงอันนั้นจริงจริง
ปรากฏมีประชาชนคณะศรัทธาเนี่ยให้ความสนใจกลายเป็นที่ถ่ายรูปฮะ
เป็นที่ถ่ายรูปคนก็เลยมาถ่ายรูปกับรูปปั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยหาที่พึ่งที่ระลึกไม่ได้ต้องหาที่ระลึกอย่างอื่น
โดยพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ว่าที่พึ่งเรามีอยู่สามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ซึ่งตุ๊กตาที่วัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นกุศโลบายฮะเป็นกุศโลบายในการสอนทำให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ที่ห่างเหินการเข้าวัดเข้าวาและอยากให้คนสมัยเนี้ย อย่าไป พึ่งหาที่พึ่งยึดเหนี่ยวอย่างเดียวอะ
ที่มันไม่ใช่ของจริงตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็ส้มสี่ผลเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหม
ริยสัตว์สี่ โอ้โห ทุกสมุทัยนิโรธมรรค

เนรเขานั่ง เฉย นี่เนรเหรออันนั้นไม่ใช่เนร เนรน้อยเหรอ
มั้งนั่นน่ะที่นั่งอยู่นั่นน่ะ น่าจะเณรแต่ว่าแต่หุ่นด้านข้างๆที่อยู่ข้างๆอันนั้นน่ะเป็นหุ่นอีก เอาที่นั่งอยู่นั่นเณรเหรอ เณรน้อยเมื่อกี้ฉันบอกเณรน้อยหรือเปล่าเนี่ย
หุ่นหรือหรือคนนั่นน่ะ เนรเพราะจี
ก็อาจจะเป็นที่นั่งตรงนั้นเท่คนี้

สมพล อีบ้า สิตังบัวทองกับ

นี่วันนี้คนเครียดกันอีกแล้ว
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีโควิดมาร้อยกว่าวันแล้ว
อยู่ดีปุ๊บเราได้ข่าวเกี่ยวกับโควิดในเรือนจำ
สักพักนึงบอกว่าคนมาประเทศไทยแล้วกลับไปญี่ปุ่นก็มีโควิด
ล่าสุดนักเตะบุรีรำก็ติดโควิด
ใช่วันนี้ก็เป็นข่าวที่พูดกันมากมายทีเดียว
ทีนี้ไปทางญี่ปุ่นเองเขาก็ตะลึงกันอีกรอบนึงค่ะ
ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก สาม รายเดินทางมาจากประเทศไทย
เราก็เลยเอ๊ะแล้วยังไงนะในประเทศไทยมีหรือเปล่า
เพราะเราประกาศว่าส่วนใหญ่เดินทางมาจากเมืองนอก
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีรายงานว่าพบผู้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าหลังจากเดินทางมาจากประเทศไทย
ทางกรมควบคุมโรคก็ขอให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากได้รับรายงานในเรื่องดังกล่าวแล้วเนี่ย
ก็มีการประสานไปยังจุดประสานงานกฎอนามัยระหว่างประเทศ

เพื่อที่จะสอบสวนโรคตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว
ซึ่งจากการตรวจสอบรายละเอียดในเบื้องต้นก็พบว่า
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีผู้เดินทางมาจากไทยไปญี่ปุ่น
ตรวจพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า เหตุการณ์ด้วยกัน
โดยสองเหตุการณ์เนี่ยเรามีการรายงานไปแล้วค่ะ
คือเหตุการณ์ชายไทยอายุยี่สิบสี่ปีอืม
แล้วก็เหตุการณ์ชายไทยชายญี่ปุ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งล่าสุดเพิ่มอีกสามเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
รายที่หนึ่งก็เป็นเพศชายสัญชาติญี่ปุ่นอายุหกสิบสี่ปี
อาชีพผู้จัดการทั่วไปบริษัทแห่งหนึ่งในเขตบางนา
เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วก็พักที่คอนโดย่านสุขุมวิทอืม

เดินทางไปต่างประเทศครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมปีหกสาม
ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะก็คืนห้องพัก
แล้วก็ย้ายไปพักที่โรงแรมย่านสุขุมวิทย์
ก่อนจะอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะอยู่เมืองไทยมาตั้งแต่หนึ่งเมษา แล้วก็เดินทางกลับไปญี่ปุ่น
ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะเมื่อไปถึงสนามบินฮาเนดะ
ก็มีการตรวจเชื้อจากน้ำลายนะคะพ้นเป็นบวก
ทั้งนี้พบผู้สัมผัสจำนวนเจ็ดสิบหกคนค่ะ
ในบริษัทที่ทำงานโรงแรมที่พักแล้วก็คอนโดมิเนียม
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง ยี่สิบสอง คน
เสี่ยงต่ำอีกห้าสิบสี่คน
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการนะคะ
ซึ่งก็มีผู้สัมผัสทั้งหมดเลยห้าสิบคน
ตอนนี้เช็คไปก็คือไม่พบเชื้อแต่อย่างใด
แล้วก็ยังมีอีกสองรายนะคะเป็นเพศชายสัญชาติไทยอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นนักศึกษากำลังจะเดินทางไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น
ก็ตรวจโควิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาผลเป็นลบนะคะ
แต่พอเดินทางไปที่นู่นถึงญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา

ผ่านไปแค่แบบสองสามวันเท่านั้นเองอะนะคะ
อันนี้ไม่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ส่วนรายที่สามเป็นผู้ชายสัญชาติไทยอายุสี่สิบสี่ปี

โดยเดินทางถึงญี่ปุ่นวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ
ตรวจหาเชื้อจากน้ำลายผลเป็นบวก
ซึ่งจากการสอบสวนโรคในประเทศไทย

มีการเดินทางระหว่างที่ทำงานบ้าง
ถ้าอยู่ในบริเวณถนนบางนาตราด

ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดร่วมนะคะ

ก็มียายภรรยาลูกชายหลานสาว
ไม่มีใครป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ
ก็อยู่ระหว่างการติดตามผู้สัมผัสรายอื่นๆอีกด้วย

แล้วก็คนไทยคนสุดท้ายอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย

เขาเดินทางไปญี่ปุ่นทุกสามเดือนอยู่แล้ว

ถึงวันนี้นะฮะที่เราเพิ่งแถลงข่าว

คือกรณีพบนักบอลติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากการตรวจคัดกรองก่อนไทยลีก
เนี่ยนะฮะอย่างที่เขาบอกว่าเฮ้ยปรากฏเจอ

แล้วก็ผู้อำนวยการเป็นคนแถลงข่าวเองเลย
คือเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย

นักกีฬาจากทุกสโมสร

สโมสรต่างรวมบุคลากรฟุตบอลอาชีพเนี่ย
ก่อนจะเปิดหลีกเขาจะต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันก่อน
เพื่ออะไรเพื่อให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาชีพ
จะกลับมาแข่งขันต่อนัดที่ห้าในวันที่สิบสองกันยายนนี้
สอดคล้องกับนโยบายด้วยล่ะของททของการท่องเที่ยว
แล้วการกีฬาเนี่ยตามมาตรการผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬาเนี่ย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ปรากฏตรวจไปตรวจมาเป็นยังไงฮะรถเมย

อันนั้นก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เป็นข่าวที่เขาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเขากำลังจะมีการทำนู่นทำนี่กันถูกไหมล่ะจะมีบอลมีอะไรขึ้นมาตรวจดันเจอขึ้นมาก่อนนี่ไง
ซึ่งขณะเดียวกันในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็แถลงข่าวกรณีนี้ด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของพบนักฟุตบอลติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากการตรวจคัดกรองนะคะก่อนเตะไทยลีกโดยนักฟุตบอลที่ติดเชื้อเนี่ย
อยู่สังกัดทีมบุรีรัมยูไนเต็ดเป็นชาวอุสเบกิสถานค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ประวัติก็คือเดินทางถึงประเทศไทยวันที่ สิบสาม สิงหาคม
อยู่ในสถานกักกันจนครบสิบสี่วัน
ตรวจเชื้อทั้งสองครั้งไม่พบ

ด้วยนะเดินทางออกจากสถานกักกันเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
เดินทางกลับไปที่จังหวัดบุรีรำทันทีเลย
ด้วยรถตู้ของสโมสรมีคนขับรถตู้หนึ่งคนมีการใส่หน้ากากอนามัย
สิงหาคมถึงเก้ากันยายนครับ
เขาก็ไปฝึกซ้อมที่สโมสรของเขานั่นแหละ
แล้วก็ใกล้กับที่พักของเขาพักอาศัยคนเดียว

ประมาณสักห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งสิบเจ็ดนาฬิกา
สิบเจ็ดจุดสามศูนย์นาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะฮะ

ไม่ได้ใช้ขนส่งสาธารณะฮะ
กันยายนมีการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าอีกรอบหนึ่ง
ก่อนจะมีการลงแข่งจริงเนี่ยโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็
เขาบอกว่าต้องเป็นไปตามข้อตกลงของสมาคมฟุตบอลถูกต้องไหม
วันที่สิบกันยายนเขาก็เดินทางเข้ามาที่แคมป์
ที่สมุทรปาการเนี่ยด้วยสายการบินสายการบินหนึ่งด้วยกัน
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ก็เนี่ยแหละก็ต้องดูกันต่อไป
ว่าเขามาจากไหนติดมาจากไหนกันบ้าง
ใช่แต่คือเขามาประเทศไทยวันที่สิบสามสิงหา
ก็ เท่ากับคือพรุ่งนี้เขาจะเปิดสนามกันแล้วไง
มีหลายทีมที่ต้องฟาดแข้งกันละพรุ่งนี้

มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะเข้าไปล่ะคุณแม่ทำไม
โอ้วันนี้น้องก็เห็นเนี่ย
เธอเล่าให้ฉันฟังสิคนถามเรื่องหมาพิษบู เขาก็จะหาบ้านใหม่อะไรของเขา

เขาเดสไลน์น่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มั้ง
ก็ยังบอกยังเอาหมามาเดินเล่นอยู่นะเธอ

ยังเดินปกติอยู่วันนี้ก็ยังเดินไปเดินมา
ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนางก็ชิลเค้กเอ่อ

คุณเช็คผม งงมากตอนนี้กลายเป็นสองชื่อ เออวันนี้น้องเห็นของพี่อะ คนแชร์เรื่องพี่หนุ่มเยอะมาก สรุปแล้วก็คือเขาบอกว่าวันที่พรุ่งนี้เป็นวัน deadline เพราะ
เขานับกันแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันเดสไลน์สำหรับเจ้าของหมาพิษ
บูเนี่ยปรากฏเขาบอกว่าเช้านี้เราไปดูพฤติกรรมกัน
เขามีการแชร์รูปออกมานางยังเอาหมาเดินเล่นในคอนโด
สองสามตัวเดินตามนางอะ หนึ่งในนั้นนั่นจะมี
น่าจะมีปานิดาด้วย

นะคะไม่ได้แล้วกันอย่างนี้ คุณมดดำครับคุณ ไม่ใช่ พี่มดดำเขาจะต้อง
อัปเดต เขาบอกว่าเนี่ย ชื่อช่วงเช้าก็นาง

นี่คือใช้กิจประจำทุกอย่าง

ใช่ที่พี่หนุ่มพูด ขำพี่หนุ่ม อ้าว
ก็ว่ากันไปนะฮะทุกคนบอกพรุ่งนี้เป็นเดสไลน์ของการเคลื่อนย้ายสุนัข

เพราะว่าตามที่เทศบาลตำบลบางภูเนี่ยเขาได้ติดประกาศหนังสือคำสั่งนั่นแหละ
ของเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานวันนี้คนก็เลยไปติดตามชีวิตของนางเหมือนกันว่า
วันนี้นางเริ่มเก็บข้าวเก็บของนางเริ่มเก็บหมาเข้ากงนางเริ่มอะไรหรือยัง
ปรากฏชีวิตใช้ปัจจุบันทุกอย่าง
ปัจจุบันทุกอย่างยังพาหมาเดินเป็นฝูงอย่างนี้เม

นี่นี่นี่ รถเมย์เห็นไอ้นี่อยู่แต่เขาก็บอกว่าในห้องเขาเก็บของนี่
ในห้องเขาเก็บของแต่ยังไม่เคยมีใครได้เข้าไปในห้อง
เขาไงเขาไม่รู้ว่าทำจริงหรือไม่จริง

คนไปกินชาบูเยอะมากเลยนะ

เออวันนี้เพิ่งสัมภาษณ์แกไปแกน่ารักมากเลยนะ

ก็ไปอุดหนุนแกตกลงคือซอยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ

คือที่น่าตกใจคืออะไรรู้ป่ะคืออย่างนี้มดดำ
คือคือจริงแล้วแกมีกฎอย่างหนึ่งว่า

คือร้านชาบูเนี่ยที่เป็นแฟนชายเนี่ย

ที่ผมหมายความว่าห้ามอยู่ติดกัน

ลาดพร้าวซอยหนึ่งกับซอยสามอย่างนี้

เพราะสองคนนี้เขาจะแย่งลูกค้ากันแย่งลูกค้ากัน

เพราะว่าตอนนั้นชาบูนางในต้องยอมรับว่าดังมาก

ยังคิดว่าเออสงสัยเขาขายเฟรนชายจนรวย
เพราะว่าถ้าสมมุติชาบูนางในขายเฟรนชาย
น่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก
ปรากฏเขาบอกเขาสอนด้วยทำน้ำซุปยังไง

แล้วก็ให้คนมีอาชีพ

ชาบูนางในมันมีทั่วประเทศเลยไง

เฉพาะระแวกเนี่ยเห็นไหมสุธิสงสุธิสารมีหมดเลย

สิบเอ็ด ไปอุดหนุนคุณลุงกัน
เนี่ยเออเนี้ยเลิศแล้วก็เอาไข่เนี่ยอันนี้เลิศ
เขาบอกว่าวันนี้มีคนไปอุดหนุนแกเยอะแล้วใช่ไหม

เมื่อวันซืนพอเปิดพอเปิดเรื่องออกมาว่า

คนไปเยอะวันนี้ ไม่ได้เป็นทุกที่หรอกอืมเขาอาจจะมีบ้างบางสาขาเนอะบางที แต่วันนี้ เออพี่หนุ่มเคยจะ

อีกเรื่องหนึ่งวันนี้เราก็เห็นข่าวนี้กันมาสักพักหนึ่งนะ
วันนี้เรามีอัปเดตเรื่องของรุ่นพี่มหกที่ซ้อมรุ่นน้อง

ดู

สอง สาม โลชั่นมิสทีน เอามา นี่อุ้ยอันนั้นเขาไม่ได้ดื่ม เป็นโลชั่นทาผิวกับคุณพี่เบาๆค่ะ ไม่
เจ้าของมิสทีนขนหน้าแข้งไม่เหลือไม่เหลือแล้ว

พรีเซนเตอร์ product ของมิทีนสักตัวพวกแป้งก็ได้อยู่นะพี่

แต่ขวดเขาน่ารักมากเลยเนาะตัวนี้มันบางดี
แล้วมันดูแบบ สุดยอดนะเอามาเลยค่ะเดี๋ยวรถ คนต่อไปคือคุณ ต่อจากเบลล่าคือคุณ
มาค่ะมาค่ะพี่มดดำนี่

เก่ง อ้าวเราต้องทาสิมันหอม

คุณดนัย คุณดนัยคุณดนัย

มาดามฟินนะต้องหอม

เขาบอกฮ่องกงมีการจัดประมูลเพชรไร้ที่ติ

คาดว่าราคาจะทะลุไปที่พันล้านเลยนะหลักพันล้าน
เดลิเมย์ก็รายงานให้จับตางานประมูลหนึ่งในแปดเพชรน้ำงามแบบไร้ที่ติหายาก
จำหน่ายผ่านการประมูลกับราคาเคาะโต๊ะขาย
ที่อาจจะสูงถึง สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ในวันที่ห้าตุลาคมนี้ค่ะท่ามกลางความสนใจจากทั่วโลก
เพชรน้ำขาวร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไร้ที่ติด้วยค่ะขนาดหนึ่งร้อยสองจุดสามเก้ากรัต
ถือเป็นเพชรรูปทรงไข่หรือว่าเพชรวงรีนะคะ
ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองที่เขานำมาประมูล
โดยเพชรวงรีที่ประมูลก่อนหน้านี้เนี่ย มีขนาด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองแปด กะรัต
เคาะขายนะคะในราคา สามสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ เก้าร้อย หกสิบสาม ล้านบาทอะไร
เพชร หนึ่งร้อยสองจุดสามเก้า กรัตมาจากเพชรดิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัตนะคะ
พบในเมืองวิกเตอร์ ในรัฐ ออนเทริโอประเทศแคนาดาค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ใช้เวลาจิรนัยมากกว่าหนึ่งปีกว่าจะได้ ไม่เลวมากเลยหยุดนะ
ใช่รถเมย์กำลังสายตารถเมย์ก็ปุ๊บปั๊บ
ได้เงินเท่ากัน แล้วก็อ่านไงเดี๋ยวอ่านอันนี้ให้
ไม่ต้องหนุ่มหนุ่มอ่านข่าวนี้ เร็วเอามานี่

คุณผู้ฟังรอฟังอยู่คุณก็จะด่าเราได้นะ
เขาจะด่าได้นะว่าเออ กล้องรีบตัดไม่ทันเลยเนี่ยเออนะ คุณไม่อ่าน

กับเขา โอ้โหพันกว่าล้านน่ะ

ส่วนเพชรขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลก
มีด้วยกันสองเม็ดคือเพชรโคอีนัวหนึ่งร้อยห้าจุดหกกรัฐ
ตามหลักฐานขุดพบในรัฐ อานทระประเทศอินเดีย
แต่ปัจจุบันจัดแสดงที่หอคอยแห่งลอนดอนนะคะ
ส่วนอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยคัลลีนัน
หรือว่าดาวใหญ่แห่งแอฟริกาอันนั้นหนัก ห้าร้อยสามสิบจุดสี่ กรัต
ใหญ่มากมาจากเพชรดิบคัลลินัน

ใกล้กรุงพิทอเรียแอฟริกาใต้นะคะอันนั้น
ก็ตั้งแต่ปี สองสี่สี่แปด ปัจจุบันคัลลินัน
เป็นเพชรระดับส่วนบนของขชานกางเขน
ประจำพระมหากษัตริย์แห่งอังกฤษนั่นเองนะคะ

จบใช่ไหม คุณหนุ่มฮะแชร์สนั่นโรงเรียนชื่อดังย่านฝั่ง ตอนนี้ก็ หนึ่งพัน กว่า

เล่าสักนิดหนึ่งรุ่นพี่มหก

คืออย่างนี้คุณผู้ชมครับเขามีการแชร์กันนะฮะ

รุ่นพี่ม หก ไปซ้อมรุ่นน้องม สี่ซะยับเยินเลยนะฮะ
คือเรียกว่ากลายเป็นภาพที่ถูกพูดถึงแล้วก็แชร์กันเยอะมากๆ
ได้มีการโพสต์ภาพนะฮะเพื่อทวงความเป็นธรรม
พร้อมกับระบุว่าแบบนี้ก็มีด้วย
รุ่นพี่ซ้อมรุ่นน้องโรงเรียนดังย่านประชาอุทิศ
ชื่อคล้ายกับสวน นะฮะแล้วก็ดอกไม้อืม

รุ่นพี่ข่มขู่นะครับว่าถ้าแจ้งความเรื่องนี้ไม่จบแน่นอน
ทางโรงเรียนก็บอกว่าอย่าแจ้งเดี๋ยวเสียชื่อหมด

ช่วยแชร์ให้ผมทีผมกำลังผมคนเดียวเนี่ยนะฮะ
แรงเนี่ยมันไม่พอ เอาให้รู้ครับว่าเด็กกับชื่อเสียงของโรงเรียน อืม

น้องผมเนี่ยมสี่คู่กรณีเนี่ยมหก
ทางโรงเรียนบอกว่าไม่อยากให้เสียอนาคต
ถ้ามีคดีความและถ้าน้องผมเกิดพิการล่ะ

น้องเจมส์ผู้บาดเจ็บครับเปิดเผยบอกว่า
หลังเลิกเรียนเนี่ยตนเองก็ขี่รถไปส่งเพื่อนผู้หญิง
ที่หน้าหมู่บ้านแถวเรียบทางด่วน
ระหว่างขี่รถกลับไปพบคู่กรณีฮะ
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเนี่ยจอดทักทาย
บอกให้ตนนั้นจอดรถถอดหมวกแล้วถามว่าไปไหนมา

คุยกันไม่กี่คำครับถูกต่อยก็ที่หน้าหลายรอบนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้เพราะหน้ามันมืด

รู้อย่างเดียวเนี่ยนะฮะคือเจ็บบริเวณที่หัว
หลังจากถูกทำร้ายเสร็จรุ่นพี่นะฮะ

ให้บอกตัวเองว่าให้ให้น้องคนนี้บอกว่าขี่รถล้ม

จากนั้นนะฮะจึงได้โทรให้แม่มารับ
แม่เนี่ยก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
แรกๆบอกว่า รถล้มเพราะกลัวว่าไปโรงเรียนไม่ได้
แต่แม่แล้วก็ที่บ้านเนี่ยรับรู้นะว่าถูกทำร้ายจึงอยากเรียกร้องความเป็นธรรม
แล้วก็ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางด้านผอโรงเรียนดังกล่าวได้ชี้แจงทางไลน์กลุ่มครูและเครือข่ายผู้ปกครอง
กรณีทะเลาะกันของนักเรียนเนี่ยนะบอกว่า
ทางโรงเรียนเนี่ยได้ดำเนินการสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบของโรงเรียนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้ดำเนินการดังนี้
คือหนึ่งเชิญผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นม หก ผู้ที่ก่อเหตุมาพบแล้วก็สืบสวน
จนนักเรียนระดับชั้นม หก นั้น รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไปแล้วและยอมรับผิดด้วย
ทางโรงเรียนได้พิจารณาโทษกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
โดยพิจารณาตัดคะแนนความประพฤติ หนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน
โทษนะฮะ กระทำความผิดในสี่กรณีหนักของทางโรงเรียนนะฮะ
ซึ่งเอ่อสามเนี่ยนะฮะผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ได้มีการพูดคุยแล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันเบื้องต้น ผู้ปกครองของนักเรียนชั้น
มหกนี่ก็รับผิดแล้วก็ยินยอมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาให้ด้วย
ตอนนี้อาการของรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายก็ยังคงหยุดพักรักษาอยู่ที่บ้านนะฮะ
ก็แพทย์ให้หยุดเจ็ดวันเนี่ยครับ คือตัวน้องก็น่าสงสารมากเลย
คือรุ่นพี่เขาเลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างนี้เป็นรุ่นน้องม.
สี่ อ่าตรงนี้แตกด้วย แตกด้วยก็เหลือตาเหลือแค่นี้เองแม่ ต้องเย็บ ด้วยเมื่อกี้เห็นเป็นรอยเย็บ แล้วบอกให้บอกรถล้มว่ะ
เรื่องนี้ทางรุ่นพี่เขาอะรุ่นพี่ของน้องที่ลงส่งมาหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า
อ๋อเขาส่งหาพี่พี่หนุ่มเลยใช่ไหม ใช่เรื่องเนี้ย เขาก็ส่งบอกเนี่ย พี่ น้องผม โดนแบบนี้แบบนี้ เขาส่งมาว่าไง ก็ น้องเขาโดนตีกัน
ผมก็ถามว่าน้องเป็นใครเขาบอกผมคือคนที่เคยมาออกรายการพี่ เกี่ยวกับเรื่องราวของรองเท้าสมัยก่อน อืม
แล้วก็เนี่ยแหละก็มีประเด็นที่มันเป็นประเด็นแบบนี้ อ่า อืม ตาแดง ในรุ่นพี่อยากจะเป็นฮีโร่

แต่ที่พีคก็คือตอนแรกทางผอบอกว่า
ไม่อยากให้เป็นปัญหาไม่อยากให้เสียเสื่อม เสื่อมเสียชื่อเสียง โรงเรียน อย่าให้เดี๋ยวเสีย ชื่อ เนี่ยอืม

อืมทัวร์ไปลงพออยู่นะ

ทัวร์ลงอยู่คุณถูก เชิญทัวร์ลงเลยเนี่ย ก็ต้องลงหรือเปล่าล่ะ

คือผอเป็นถึงระดับครูบาอาจารย์ระดับเป็นระดับผู้ใหญ่อะ

มันก็ต้องชัดเจนเข้าใจว่าเออกลัวโรงเรียนเสียชื่อ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าพอ

มายืนยันในการช่วยเหลือคนที่เขาบาดเจ็บเนี่ย

จริง ว่าเออเฮ้ยคุณไม่ได้เข้าใครออกใคร
แต่พอไปบอกเด็กว่าเอ้ยเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวโรงเรียนเสียชื่ออะไรอย่างนี้

กลายเป็นภาพที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันกดไลค์กดแชร์กันใหญ่เลยนะฮะ
ได้โพสต์รีวิวจุดต่างของโรงแรม
ทั้งในแล้วก็นอกห้องฮะ
เอาจริงก็ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
พร้อมระบุว่าคืนนี้นายตี้ช็อกแน่
พระไม่ได้มาเอามานะไอ้ที่เยิ้มลงนี้คราบเลือดหรืออะไร
นี่ถ้าไม่ติดฝนตกหนักนะยอมไปกางเต็นท์นอนในป่าแล้วล่ะ

แต่นานพักโรงแรมทีสองร้อยห้าสิบบาทก็ดีอยู่นะ
นี่คืนละสองร้อยห้าสิบบาทครับ

นิเจอร์ในห้องเนี่ยเป็นไม้เก่าแกะสลักหมดเลย
นะของใช้เนี่ยเขาบอกมันผูกพังแล้วล่ะ

ที่ไหลลงมาจากฝ้าเพดาน
แล้วก็แห้งติดขอบผนังเนี่ย

เธอเพิ่งมาตกใจเบรกสอง

เก่ามันก็เป็นเธอบ้านฉันห้าสิบปีก็เป็นมีก็มีมุมอย่างนี้นะ

เออตะคงตะไคร่อะไรอย่างนี้ไงเธอ
แต่แดงใช่ไหม
ก็บอกว่าเนี่ยมันแห้งติดขอบผนังเลย

เป็นภาพดวงตาคล้ำเลยฮะกำลังกินซุปร้อน พร้อมบอกว่านี่เป็นการเช็คเอาท์โรงดวงตา
แรม เช้าที่สุด ก็คือตัวเขาไม่ได้ นอนไงเนี่ยเนี่ย ภาพอะไรนะ ภาพอะไรนะ ดวงตาคล้ำหมายถึงดวงตาของเขา เขาเขาทาหน้าขาวหรือเปล่า ทำไมหน้าเขาซีดอย่างนั้น ไม่ทำไมหน้าซีดอย่างนั้น ไม่แล้วเขาสักปะแป้งหรืออะไรอะ ช่วยได้นะคุณแม่สักยันต์อยู่นะ ก็ไม่ได้นอนไงทั้งคืน นั่นนี่มันขาวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเขาปะแป้งน่ะ ฮะ เขาปะแป้ง
คือเอาง่ายๆที่เขาบอกดวงตาคล้ำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้นอน เสือ ช่วยไหม แล้วก็เช็คเอาท์แต่เช้าเลยฮะ แล้วดูดิสักสงเสือนั่นน่ะ เสือเพ่นตัวจะเพ่นซะก่อนแล้วน่ะ
เขาบอกไม่เคยนอนโรงแรมไหนแล้วก็เช็คเอาท์เช้าขนาดนี้
ชาวเน็ตก็เลยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นตรงกันว่าสภาพโรงแรมน่ากลัว
ให้พักฟรีก็ไม่เอาบ้างก็แซวว่าศักยันต์เต็มตัวจะกลัวอะไรนี่
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา พี่หนุ่มได้ผลนะ

ซื้อไปใช้นะหอมดี เออแล้วไม่

ควรจะเชิญเป็นรายการคุณแม่สักหนึ่งช่วงขายของคุณแม่

ฉันให้ทีมงานแฉไหว้นู่รูปกัญชัยก่อน
เข้ารายการทุกวันเหมือนเมื่อก่อนจะต้องไหว้พระก่อนเข้ารายการ
ก็ต้องฉันบอกไหว้ ไหว้นะ พี่หนุ่ม

โอ้เป็นเรื่องใหญ่โตนะ

สะกิดฉันเดินออกจากฉากมาแล้วนะ

นัทธวุฒิสกิดใจใส่ฉันบ่อยอยู่นะบางที

กูโกรธอยู่คนเดียวอ้าวหนุ่มหายโกรธตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โหดีมากซึมซับมากเลยครับ

ฉันน่ะแต่ตัวฉันน่ะ ไปไปไปไป

ไม่เหลืออะไรเลยคุณติ๊ก แล้วไม่เลยอะไรแล้ว ติ๊กติ๊กไม่เลยอะไรแล้ว ใครเขียนนะ เอาเอาเอามาดิ เอามาดิ
ไปไปค่ะไปค่ะเวลาไม่เหลือแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนให้ดูหน่อย เมื่อกี้รถเมย์พยายามอ่านแล้วนะ
ไม่เลยอะไรแล้วอะไรติ๊กจะเลยไปไหน ไม่เลยอะไรแล้ว
ไงสงสาร คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ติ๊กไม่เหลืออะไรเลย
โอ้เจอใครทำผวนไม่เลยอะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลย

เมื่อวานเจอพี่ธัญญาอยู่ ธัญเลศทำไมยังไง
เป็นเน็ตไอดอลของฉันไงนะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดเรื่องราวมากมายกับครอบครัวธัญญา

เหมือนจะดีขึ้นต้องดีขึ้นอยู่แล้วล่ะ
คุณธัญญาก็เลยได้โพสต์ภาพน่ารักของสามีกับน้องลียา

งานนี้ก็มีเพื่อนแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย

เนาะอิงอิงสงบยังเธอ เขาก็

เข้าวัดอยู่ไหม ตอนนี้นางปฏิบัติธรรมเออนางไปปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวเถอะ
เขาตอบข้อความไอ้นี่ด้วย เข้าวัดเลยเหรอ เข้าวัดเข้าวัด
จะไปปฏิบัติธรรมเถอะ ถ้าเขาอยู่อะอุ้ย
นางไป ปฏิบัติธรรม ไม่คือไปปฏิบัติธรรมอยู่ศาลาไหน
ผมก็ถามง่ายเออผมจะได้รู้วัดไหนสาราไหน

ไม่แน่ใจว่าอยู่สาราไหน แต่สังเกตเห็นนะแบบว่า
พี่ผู้ชายในวงการก็จะแพ้ลูกสาวเนอะ

พอแบบเมื่อก่อนอาจจะเป็นเสือร้ายอะไรอย่างนี้
แต่พอเจอลูกสาวก็จะแบบยอมหมดอย่างนี้

เดี๋ยวก่อนไปเรื่องติ๊กผมมีคือผมเพิ่งนึกออก
ผมอะพักนี้เจอเรื่องแปลกเยอะนะ

คืออย่างเรื่องของเค้กเนี่ย

คุณรู้ป่ะว่าเมื่อเช้านี้มีคนโทรมาหาผมเว้ย
แล้วก็ขอพูดโทรศัพท์กับคนชื่ออะไรรู้ป่ะ

จริงเขาโทรมาสวัสดีค่ะขอสายคุณสดือฉุ
ผมก็อะไรนะฮะสดือฉุสดือฉุ
แล้วผมก็เลยอัดเสียงเข้าไว้ด้วยอยากฟังไหม

คุณเนี่ย
สะดือชุสะดือฉุ ชอช้างสระอุเลย ไม่

นะครับ ว่าไง แล้วเธอไปรับทำไม

แล้วเขาโทรมาเพื่อจะขออะไรแค่จะคุยกับคนนี้

หนุ่มฉันรู้ว่าเธอไม่อยากอ่านข่าวดารา

ผมก็งงใครคือสดือฉุวะ

คนที่สดือฉุเนี่ยไปซื้อหนังสือ

ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าใครว่าชื่อสดือฉุ

คนก็ ร้องเรียนในนี้เยอะ ผมเนี่ย
ค้กผงยังไม่พอมาเจอสดือฉุอีก

หรือว่าพี่จะเอาเคสคุณติ๊กบิ๊กบราเชอร์อีกคนนึง

อันนี้เขาโอดเลยทีเดียวบอกว่าเหลือแต่ตัว
เผยความในใจในฐานะอดีตภรรยาค่ะ

โพสต์ใบหย่ากับอดีตภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์
ต่อมาเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น

ทั้งเรื่องหนี้สินแล้วก็ติดการพนัน
แล้วก็ให้กลับมาเป็นคู่รักกันคงไม่ได้
แต่ยังคงเป็นแม่ของลูกเสมอ
ล่าสุดคุณติ๊กก็ได้โพสต์ระบายความในใจถึงลูกสาว

วิจิจ๋าลูกตื่นหรือยังนะ
อยู่ตรงนี้มันมีหลายอย่างต้องปรับตัว
แม่ต้องประหยัดเพราะแม่มีแต่ตัว
อาจจะไม่สบายเหมือนบ้านเราแต่แม่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด
ตอนนี้มีพี่ใจดีเมตตาให้งานแม่มาบ้าง
แม่ดีใจมากเลยที่แม่จะค่อยทยอยใช้หนี้

สักวันแม่ต้องได้หอมกอดลูก
หวังว่าสักวันเราจะได้นอนกอดกันนะลูก
อดีตช่างมันปล่อยผ่านทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ด้วยรักจากแม่ด้วยรักจากอดีตว่าที่ภรรยา

พอเหอะหยุดสัมภาษณ์ได้แล้วแค่นี้มันก็

การที่จะออกมาตอกย้ำความไม่ถูกต้อง

คือก็คือเหมือนกับการด่าตัวเองให้สังคมได้รับรู้ว่าตัวเองแบบเป็นนี่ตัวเอง
คือคือคำว่าอดีตช่างมันหรืออะไรก็แล้วแต่ในมุมของคำเป็นแม่เนี่ย
คุณไม่ควรจะพิมพ์มาให้ลูกโตขึ้นไปแล้วไปจำเรื่องนี้
ถูกป่ะคือสุดท้ายแล้วคุณต้องนึกถึงลูกคุณด้วยไง

คือนี่ไม่ได้พูดคนเดียวนะทั้งคู่

คือผมบอกเลยนะสอนรามเนี่ยออกมาสัมภาษณ์วันที่คุยกับคุณนะนะ

คิดดีว่าหนึ่งถ้าสอนรามออกมาพูดดี
คนที่ถูกเหยียบจมดินก็คือติ๊ก ถูกไหม

สอนรามก็จะถูกด่าว่าไม่แมนเลย
แล้วผมถามว่าสองคนนี้วันนี้คุณมองแค่วันนี้นะ

เข้าใจวันนี้อาจจะต้องหารายได้หาเงินเหลือก็แล้วแต่

อย่าเดินสายออกรายการแล้วก็มานั่งประจานตัวเอง

บอกว่าช่วง ค่อยมาใส่ไข่กันต่อ ช่วงหน้าคุณกลับ กลับมาครับ
ไปก่อนจะออกเบรก

ห่อมาเจอแบบนี้ผมเถียงไม่ออกจริง
ข้าวหน้าเป็ดจริงใช่ไหมอย่าหาทำอะไปดูหน่อย นี่
ก็คือข้าวหน้าเป็ด เป็นเป็ดจริง
อันนี้เขาทำที่ร้านทำหรือคนประสาททำเอง
คือเขาบอกมีคนแชร์ไปสองหมื่นกว่าครั้งนะฮะ
มีคนกดถูกใจกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ครั้ง
มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะฮะเจ้าของโพสต์บอกว่าอาจจะบอกว่า
เจ้าของโพสต์อาจจะจัดฉากหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายเพื่อเรียกเสียงฮาหรือเปล่า

เห็นมีหน้าเลยมีแต่เนื้อ ถูกไหมคะ

หน้าเป็ดไง เอามาทั้งหน้าเลยเนี่ย ไหน แปลกดี เนาะ อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะฮะหลังเคารพธงชาติวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ